มาดูเรื่องของอาหารแต่ว่าอาหารนี้เป็นยาแต่วิธีการทำ
เนี่ยผมว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะรู้สึกพูดตรงนะ
เดือนฮะ รายได้สะพัดปีละกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทครับ ไปดู
ที่บ้านตานอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมครับ
คนในครอบครัวเขาช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่รังเกียจเลย
ล้างทำความสะอาดชำแหละไส้เดือน
นำไส้เดือนนะครับไปใส่ถาดตากแห้ง
บางคนบอกว่าคุณนัทพงศ์ขยะแขยงจังเลย
แต่ที่นี่มันคือเงินครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วรายได้เนี่ยงามทำเงินต่อปี
คุณผู้ชมครับเป็นร้อยล้านบาทนะฮะ

หมู่บ้านแห่งนี้นะครับถือเป็นหมู่บ้านอาชีพแปลก
ที่เดียวในประเทศไทยยังมีแปลกอีกเยอะ

ช่วงฤดูหนาวนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
จนถึงสิ้นฤดูหนาวชาวบ้านกว่าสองร้อยครัวเรือน
จะเริ่มทำไส้เดือนแปรรูปตากแห้ง
ส่งออกต่างประเทศปลายทางอยู่ที่จีนแล้วก็ไต้หวันนะครับ
เชื่อว่าเอาไปทำยาชูกำลังนะครับ
โดยไส้เดือนตากแห้งเนี่ยราคากิโลกรัมละเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ สองร้อยห้าสิบถึงสาม

ขณะที่ไส้เดือนสดนะก่อนเอาไปทำเนี่ย
กิโลกรัมละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท
คือนอกจากทำไส้เดือนตากแห้งแล้วในช่วงหน้าหนาวนะ
อะที่บอกว่าแปลกยังมีแปลกก็คือ

ชำแหละตุ๊กแก่ตากแห้ง
แต่ละอย่างนะฮะ
ขยะแขยงใช่ไหมแต่เงินทั้งนั้น

แปลกไหมล่ะสามฤดู
คือเขาบอกว่าทุกครอบครัวมีรายได้เลี้ยงตัวเองนะครับ

แต่ว่าตอนนี้เริ่มส่งออกได้แล้ว

เอาเถอะ เออเอาเถอะครับนะ เออ